แต่ช่วงนี้พูดถึงกระแสของการรักสุขภาพมันมาแรงเรา
ช่วงนี้นะโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างเราต้องดูแลสุขภาพ
เรื่องของการกินเรื่องของอะไรเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์ให้กับตัวเอง
รวมไปถึงกระแสรักโรคก็มาแรง
และใครที่ชื่นชอบในการทานเครปนะคะ
วันนี้ดิฉันจะพาไปดูเครปมิติใหม่เป็นเครปรักโลกและเป็นเครปสายสุขภาพด้วย
ส่องเจอในโลกโซเชียลก็เลยจะมาบอกต่อติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ไปเลยเดี๋ยวจะพาไปดูเครปสุขภาพใส่ใจธรรมชาติ
ที่สำคัญคือคุณดูสีสันคุณชนะ

อย่างเช่นไส้นี่แกงเขียวหวานไก่

แล้วก็มีลาบไก่เห็ดสามอย่างออร์แกนิค

แล้วก็มีไส้เห็ดย่างหมูหมาล่า

มีไส้สามสหายไข่ร่าเริง
และใครที่ชอบสายหวานก็จะเป็นนูเทลล่ากล้วยถั่วรวมออร์แกนิค

คุณดูนะแค่ฟังชื่อไส้อะน่าทานแล้วอะค่ะ
แล้วเขาคัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดี
เป็นขนมหวานต้องใช้ว่าเป็นขนมหวานของว่าง
ที่ไร้ไขมันทรานด้วยนะมีประโยชน์
ก็คือถ้าคุณกินแบบนี้เหมือนทานข้าวเลย
เพราะว่าแบบต้องบอกว่าได้สารอาหารค่อนข้างครบด้วยนะคะ
จากไส้ที่น่าทานแล้วแป้งเครปของเขาละกัน

เขาใช้สีวัตถุดิบธรรมชาตินะคุณ
ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวแบบนี้คุณสงสัยเฮ้ยทำไมมันเขียวจัง
เขาใช้สีเขียวจากผักโขม

สีเหลืองจากฟักทองสีชมพูจากบีดรูด

รวมทั้งทางร้านเขาจะมีการแบบเปลี่ยนสีแป้งในทุกสองเดือน
เพื่อความแปลกใหม่ของลูกค้า
ก็คือแล้วแต่ว่าช่วงนี้จะมีแป้งรสอะไรบ้าง

เขาใช้น้ำตาลมะพร้าว

ให้ตัวแบบว่าความหวานแบบธรรมชาติไม่หวานเกินไป
มั่นใจได้เลยว่ารับประทานแล้วคุณได้คุณค่าทางโภชนาการ

และยังมีความพิเศษสุดที่ตอนนี้เมื่อกี้แอบบอกไปแล้ว
ก็คือเขามีแป้งเครปกระชาย

ใช่เป็นแบบแป้งเครปที่เขาเอาส่วนผสมของกระชาย
มันก็จะแบบอาจจะกลิ่นไม่ได้แรงมาก
เพราะว่าเขาก็คงจะพยายามทำให้กลิ่นของกระชายมันน้อยแหละ

คือต้องบอกว่ามันเป็นแบบไอเดียที่เก๋มาก
เป็นสุดยอดเครปสายสุขภาพ
ที่ดูแล้วน่าทานน่าอร่อยและมีประโยชน์นะคะ
มีกล่องใส่มีไส้แบบนี้มีแป้งที่ทำสำเร็จแล้ว
แม้แต่ใบตองเขาก็ให้ อ่า ให้ไปหมด เลยนะคะใบตอง เอาก็ต้องให้แหละ
รวมถึงวิธีการทำคุณจะเอาไปทำเองก็ได้
เอาไส้ไปใส่เองเห็นไหมก็ได้เหมือนกัน
หรือเบอร์โทรศัพท์ง่ายดีโทรไปสอบถาม
เราขึ้นรายละเอียดให้แล้วยังไงคุณผู้ชมถ่ายภาพเก็บไว้แล้วกัน
ถ้าสนใจอยากจะซื้อมาลองทำทานที่บ้าน

จริงเด็กชอบทำขนมแบบโตเกียวเครปอะไรอย่างนี้มาก
มันเป็นแบบไอเดียใหม่มิติใหม่ของการขายของในยุคนี้ละกัน
เอามานำเสนอเผื่อใครจะได้ไอเดียดีไปปรับใช้นะคะ